ไปสนามฟุตซอลเนี่ยพี่เบิร์ต

ก็อาจจะมีเสียงดังบ้างเพราะว่าเชียร์กัน
ไม่ธรรมดาเวลาเล่นเฮ้ยโดมส่งมาดิ

แต่สนามฟุตซอลแห่งนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เสียงที่มันดังมามีเสียงเพลงด้วยนะ
มีเสียงเพลงมีสาวเชียร์เบียร์
แต่หลัง หลังเขาจะมีแบบว่าจัดกิจกรรม เหรอ
พอ เตะบอลเสร็จก็มีการสังสรรค์กัน อ๋อ
แล้วบางทีก็จะมีการแบบที่ดอมบอกมีการจ้างมา
แต่ปัญหาคือคนที่อยู่รอบสนามฟุตซอลเนี่ย
เขาจะนอนยังไงอะยังมีคุณป้าคนหนึ่ง
บอกทุกวันนี้ท่านต้องติดยานอนหลับแล้ว

ที่ว่าเขาเตะบอลกันตรงนี้
แล้วข้าง มีผับ เป็นผับเปล่า เป็นร้าน

ทีแรกก็ไม่อยากด่วนสรุปว่ามาจากสนามฟุตซอลจริงหรือเปล่า

อยู่แถวแถวเรียบคลองถนนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
เขาก็ร้องเรียนกันมาว่า
เป็นปีแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
เสียงเพลงเสียงเบสเมื่อกี้

บางวันตั้งแต่หัวค่ำไปถึงตีสอง
วันไหนยิงยาวหน่อยก็ตีสี่ก็มี
ลงพื้นที่ไปคุยกับหนึ่งในชาวบ้านแถวนั้น
ที่เขาก็ได้รับผลกระทบอย่างป้าพรอายุหกสิบปี
ป้าพรอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรใกล้เลย

พรแกบอกโอ้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาตลอดอะ
ร้องเรียนไปยังฝ่ายปกครองก็แล้ว

ไม่แน่ใจว่าอันนี้ป้าพรก็สงสัยนะคุณผู้ชม
ไม่แน่ใจว่าเจ้าของสนามฟุตซอลเนี่ย
เป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่อย่างไร

ยังมีการปล่อยให้เปิดเสียงดนตรีดังแบบนี้
เสียงเชียร์ดังกระหึ่มแบบนี้เกือบทั้งคืน
จนปัจจุบันตัวป้าแกเองเนี่ย

แล้ววันไหนไม่ได้กินยานอนหลับวันละสองเม็ดเนี่ย

ใช่ค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าไม่กิน
และการใช้เสียงนี่จะอยู่ประมาณตีหนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเสียง

กินยานอนหลับแล้วไม่หลับต้องเพิ่มยาแก้แพ้

คือการแข่งบอลเรารับได้
แต่หลังจากจบการแข่งบอลแล้ว
เราก็อยากพักผ่อนเนอะ
เที่ยงคืนเรารับได้
แต่หลังจากนั้นมันเกิน

เราต้องฟังคุณป้าเขาดีนะ
ถ้าแข่งบอลออกกำลังกายเรารับได้นะ

เสียงแบบว่าเออเชียร์กันอะไรอย่างนี้รับได้

คือต้องกินยานอนหลับไง ยิ่งผู้สูงอายุ อ๋อ

สถานบันเทิงมีพื้นที่ปิดใช่ไหมมีการบุผนังแต่เนี้ยมันเป็นสถานที่เปิดโล่งเป็นสนามฟุตซอลอะ
เสียงเพลงดังทีก็กระหึ่มเลยคุณผู้ชมแล้วป้าพรก็บอกสนามฟุตซอลควรเป็นสนามกีฬา
ไม่ควรมามั่วสุมกินเหล้าสูบบุหรี่หรือเปิดเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้
ป้าพรก็อยากจะฝากหน่วยงานราชการในท้องที่ในพื้นที่เนี่ย
มาช่วยเหลือหน่อยเข้าไปตรวจสอบหน่อยโอ้โหคุณผู้ชมไม่อย่างนั้น
ถ้าเสียงดังขนาดนี้ คนแถวนั้นผู้สูงอายุนอนลำบากเลยครับ เออ
ก็เมื่อก่อนเวลาที่แบบผู้ชายบอกเธอฉันไปเตะบอลกับเพื่อนนะเออไปเถอะผู้หญิงไม่อยากจะตามไปหรอกเออบางทีร้อนบางทีเหนื่อยแต่นี้เดี๋ยวนี้ลองตามไปดูหน่อย